ปีใหม่นะครับหลายครอบครัวก็พาบุตรหลานไปเล่นน้ำทะเลนะครับ
เหตุการณ์ต่อไปนี้เกิดที่สงขรานะครับ
พ่อกับลูกลงไปเล่นน้ำกันที่แหลมสมิลา
สักพักหนึ่งลูกหายไปจมน้ำจนลอยขึ้นมา
พ่อไปช่วยแต่ก็ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้ครับ
เนี่ยฮะเราต้องขออนุญาตเบอร์ภาพนะคุณผู้ชมภาพ
คุณผู้ชมเห็นคือพ่อกำลังผายปอดให้กับลูกสาว
วัยเจ็ดขวบไปเล่นน้ำกับพ่อ
แต่ประสบเหตุลูกสาวจมน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำชายหาดแหลมสมิลาที่สงขลา
ใกล้กับรูปปั้นนางเงือกที่เพิ่งจะมีการเกิดเหตุระเบิดไป

ผู้เป็นพ่อนำตัวลูกสาวขึ้นมา
มีพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลสงขรานคริน
ซึ่งไปเที่ยวแล้วก็ประสบเหตุเขาเห็นเหตุการณ์
พยาบาลคนนี้ก็ไปช่วยปั๊มหัวใจด้วยนะฮะ
ยายามจะผายปอดช่วยชีวิตลูกสาวด้วยตนเอง
ก่อนที่กู้ชีพของเทศบาลนครสงขาจะ
เดินทางไปถึงแล้วก็รีบช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ด้านนางสาวสุริยาพรสแปอิง
ซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพที่ไปเที่ยวแล้วก็พบเหตุการณ์นี้บอกว่า
ทราบมาจากแม่ของเด็กว่าพ่อกับลูกเนี่ยเขาลงไปเล่นน้ำกันสองคน

ที่ลูกสาวจะจมน้ำหายไปแล้วลอยขึ้นมาจนพ่อไปเห็นก็เลยรีบอุ้มขึ้นมา
เพื่อเร่งให้การช่วยเหลือแต่ว่าเหตุการณ์นี้กลายเป็นเหตุการณ์ความสูญเสีย
เพราะว่าน้องคนนี้เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ